ง่วงและอย่าขับนะฮะไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
โอ้โหเหตุการณ์มันเร็วมากเลยนะฮะ

ได้นำมาโพสต์คลิปไว้นะฮะระบุว่า

สำหรับคนที่ง่วงแล้วขับหลับในแค่วูบเดียวก็เสียหายได้

เป็นด่านท่าสาบขาออกของเมืองยาลา
จุดนี้เป็นจุดตรวจความมั่นคงนะครับ
แต่โชคดีว่าตอนที่เกิดเหตุนะคุณ

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ
ป้ายสัญญาณไฟจราจรบางส่วนเอยเสียหายนะครับ
แล้วก็ที่รถตำรวจที่จอดอยู่ นอกเฟรมนะ
เรามองไม่เห็นถูกเฉียวชนไปด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปสอบถามคนขับได้ความว่าแบบนี้ครับ
คนขับบอกโอ้โหผมทำงานกะดึกเลิกเช้ามานะฮะ
ผมเนี่ยง่วงจริงผมพยายามจะรีบขับกลับบ้าน
แต่ทีนี้มันวูบครับวูบแป๊บเดียวเอง
หลับในแป๊บเดียวเองก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ

ไม่พบว่ามีอาการเมานะครับก็ต้องตักเตือนไป
แต่ทีนี้ต้องรอชดใช้ค่าเสียหายทรัพย์สินทางราชการต่อไปนะครับ